สามีก่อเหตุในการราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาภรรยาของตัวเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนเมื่อช่วงเย็น
เป็นเหตุการณ์ที่แม่ค้าลูกชิ้นปิ้งที่จังหวัดนครปฐม
ถูกสามีราดน้ำมันจุดไฟเผา
โดยตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็สามารถคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
คือสามีคนนี้ได้แล้วก็คือนายสมปองหะวินหารอายุห้าสิบห้าปี
ผู้ต้องหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

โดยระหว่างเดินออกจากห้องคุมขังสพเมืองนครปฐม

เนื่องจากนายสมปองบาดเจ็บจากการถูกไฟไหม้ที่ขาขวา
และเป็นแผลเวอะบวมตำรวจต้องนำยามาใส่ให้
แล้วก็พันผ้าก๊อตแล้วก็พยุงขึ้นรถ
รวมทั้งนายสมปองก็ยังมีอาการอ่อนล้า

โดยที่ไม่มีญาติเข้าเยี่ยมนะครับ โดยนายสมปองได้ก่อเหตุราดน้ำมันจุดไฟเผา
อุไรวันอินทจักรแม่ค้าขายลูกชิ้นที่ตลาดนัดลำพญาอำเภอเมืองนครปฐม
บาดเจ็บสาหัสพร้อมนายเสาคำอินทจักร
สามีของนายอุไรวันซึ่งเข้าช่วยเหลือ
ถูกไฟลวกที่แขนขวาบาดเจ็บเช่นกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ขออภัยไม่ใช่เป็นเหตุสามีจุดไฟเผาภรรยา
แต่เป็นเหตุของนายสมปองมาจุดไฟเผาร่างแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้ง
ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ตำรวจได้ติดตามจับกลุ่มตัวนายสมปองทันที
หลังจากที่ก่อเหตุเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน
โดยตำรวจชุดสืบสวนได้สืบทราบว่านายสมปอง
หลบหนีออกจากพื้นที่จังหวัดนครปฐม
กบดานอยู่ที่บ้านพักในจังหวัดขอนแก่น

นายสมปองสารภาพว่าช่วงเย็นของวันที่เจ็ดกันยายน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้

จากนั้นได้หยิบสายยางขนาดเล็กสีขาวยาวหนึ่งเมตรที่เตรียมมา
แล้วก็เปิดเบาะรถจักรยานยนต์ของตนเอง
ก่อนที่จะดูดน้ำมันใส่ขวดพลาสติกจนเต็ม
แล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านขายลูกชิ้นปิ้งในตลาดลำพญาใหม่
นำขวดน้ำมันที่เตรียมมาราดน้ำมันใส่นางอุไรวันนะครับ

เมื่อนายเสาคำเห็นจึงชกหน้านายสมปอง
นายเสาคำก็คือสามีของนางอุไรวันนะครับ
เห็นว่าเอาน้ำมันทำไมเอามาราดภรรยาของเขา

นายสมปองจึงราดน้ำมันใส่นายเสาคำด้วยก่อนจุดไฟ
ลุกพลึบลุกไหม้ทั้งตัวนางอุไรวัน
แล้วก็บริเวณแขนขวาของนายเสาคำเนี่ยนะครับ
ส่วนนายสมปองถูกไฟลุกลามเสื้อผ้า

น้ำมันก็กระเด็นหกใส่เสื้อผ้าของตัวเองด้วย
จึงเป็นที่มาของอาการบาดเจ็บของเขาเอง
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม
แล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้
วิ่งหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะฮะ

นายสมปองอ้างว่าที่ทำไปเพราะเกิดความโกรธแค้น
นางอุไรวันกลับไปคืนดีกับสามีเก่า

ทำให้ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ